อัยการสั่งไม่ฟ้องบัญญินคดีโอนหุ้น อัยการเผชิญหน้ากับผู้สูญเสียครั้งแรกในรายการสด
ถามตรงๆกับจอมขวัญทำไมอัยการสั่งไม่ฟ้อง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที